ใน คู่กัดสะบัดข่าวเอาล่ะมาเจอกับเราสองคน
อิ่มกินเยอะถ้าใครซัดข้าวเหนียวส้มตำไปแล้วก็โอ้รับรอง
มีตาลอยตาลอยมีหลับแน่ เคลิ้มก็เป็นไปได้
แต่อยากให้มาดูเราเพราะว่าเรานี่ฉูดฉาดตลาดแตกมากพูดเลย
ผมชอบความฉูดฉาดตลาดแตกนี่แหละ
คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะส่งข้อความไลน์มาคุยกับเราได้ด้วยเหมือนเดิม

วันนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายฮะมีเรื่องอะไรให้ติดตามบ้างนั้น
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
ไปติดตามความคืบหน้าคดีคุณแตงโม
กราฟปะทะแท็กซี่เจ้าถิ่นโดนล้อมรถรับลูกค้าแต่โดนห้าม
งานนี้เถียงกันลั่นรถ
นาทีชีวิตกระบะซิ่งมาเร็วอัดกับเสาไฟฟ้า
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
โอ้โหคุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มาน่ารักมาก
เขาบอกว่าโอ๊ยเจอคุณชนะ
เจอคุณชิสาช่วงบ่ายนี่โอ้โห

ชาวบ้านที่เขาอยู่บ้านข้างตะโกนมา

เปิดทีวีเบาหน่อยคนจะนอน

โอ้โหวันนี้บอกเลยว่าข่าวแต่ละข่าวนี้เด็ดทั้งนั้น

ครับแต่มาที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับที่จังหวัดสกลนครฮะ
กลุ่มวัยรุ่นยกพวกกันมาเป็นสิบ
กะจะมาทำร้ายคู่อริถึงที่บ้าน
แต่สุดท้ายคุณยายออกมาห้ามยายแกใจเด็ดมากครับ
นี่ นี่เห็น ไหมวัยรุ่นครับมา กันเพียบเลยฮะ โอ้โ ฮ อุ๊ย
เขาบอกว่าอาวุธครบมือเลยนะ
แล้วมากันเป็นสิบคนบุกมาถึงหน้าบ้านของคู่อริ
ตะโกนท้าทายเลยออกมาเด้ออกมาเด้
โหแน่จริงออกมาเด้ออกมาเด้พูดแบบน่ารักหน่อยก็

เอาแบบนั้นแต่อย่างนี้ชื่นชมคุณยายก่อน
เห็นไหมในคลิปเนี่ยมีอยู่คนหนึ่ง
คุณยายท่านนี้แหละครับใจถึงพึ่งได้
ลุกขึ้นมาห้ามปรามวัยรุ่นพวกนี้
หลานเอ้ยใจเย็นกลับบ้านไปเถอะลูก
ถ้ายังไม่กลับแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ
นี่ไง เหล่าแก๊งเหล่านี้ก็เลยขับรถแยกย้ายกันไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านดงต้องอำเภอสว่างแดนดิน
จังหวัดสกลนครนะคะครับแต่คือชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ยเขาบอกโอ้โห
ไม่สบายอกสบายใจที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้ ไม่รู้ว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้
มีวัตถุประสงค์อะไรต้องการอะไรก็เป็นห่วงความปลอดภัยของลูกหลานนะคะ
ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่ทางตำรวจนั่นแหละมาช่วยตรวจสอบแล้วก็ห้ามปรามหน่อยนะคะ
ยังดีนะยังเกรงใจไม่ได้ เกรงใจยายเขานะ เกรงใจตำรวจเขาตะ โกนไปไงบอกเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ อืม ค่ะ

รุ่นกลุ่มนี้ก็เลยยกพวกกันกลับแต่ตะโกนไว้นะฝากไว้ก่อนเถอะ

ยายไม่อยู่อีกอะแล้วมาอีกจะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้เหมือนกันนะเอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมงานนี้เถียงกันอีก นั่นน่ะสิ
ระหว่างแกรปกับพี่แท็กซี่เจ้าถิ่นที่พัทยา

พี่แกรปเนี่ยนะคะเขารับลูกค้าต่างชาติ
แต่ว่าพี่แท็กซี่เจ้าถิ่นบอกไม่ให้ไปไม่ให้ไป
งานนี้ก็เลยเถียงกันลั่นเลยค่ะ
ผมรับผ่านแอปพี่ผมรับผ่านแอป
ก็นั่นแหละพี่รถเราก็เราก็แย่กันอยู่ก็รู้อยู่
พี่มาวิ่งรับแก๊ปรับแอปรับโบรับอะไรหากินในพัทยาหรือจ๊ะ
อืม ห้ามไม่ให้หากินใช่ไหมเอาแจ้งชื่อพี่มาหน่อยพี่ Diskutieren und jetzt diskutieren.
โอ้ยผมอยู่นี่พี่ไม่ต้องไปนั่นเลย พี่คุมอยู่ที่นี่ใช่ไหม Hier mich nicht.
อะไรนะ ใช่ใช่ผมอยู่ที่นี่แหละ พี่คุมอยู่ที่นี่ใช่ไหม
กินอยู่ในพัทยา ห้ามใครมารับเลยใช่ไหม มัน
เจ้าของห้างเลยใช่ไหม ให้มันถูกที่ถูกทางไม่ใช่มาวิ่งมาหา
ถ้าพี่อยากหากินที่นี่เอารถพัทยาวิ่งเลย เข้าใจไหม
แล้วรถป้ายดำใน พัทยาพี่ จัดการ ไง ผมจะจอดยังไง ผ มจะจอดทำไมล่ะพวกพี่เยอะ พี่จอดเลยจอดข้างหน้าเราคุย มากเลยจอดเลย Gleich nach Hause. Ich äh, เอาจอดเลย จอดเลย
ถกเถียงกันแบบนี้เหมือนจะคุยกันดีดี
แต่ลักษณะเดี๋ยวถ้าคุยไปยาวกว่านี้
ผมว่าเดี๋ยวมีเรื่องแน่นะ จะมีเรื่องได้นะเพราะว่าหลาย
แกรปที่มารับลูกค้ากับเจ้าถิ่นที่เขารับอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
มีปัญหากันตลอดแล้วคุณผู้ชม
งานนี้ลูกค้าผู้หญิงชาวต่างชาติเนี่ย

เอาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องก็ งงอะสิ เออแต่เขาก็คงจะรู้สึกไม่สบายใจนะอุ้ยพูด อะไรกันเถียงอะไรกันแบบเนี้ย ซึ่งคลิปนี้นะคะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part สามนำมาโพสต์เอาไว้ค่ะ เออ ครับ
ปัญหาที่ยังเป็นปัญหา
ขนาดมีผู้โดยสารนั่งอยู่ในรถเนี่ยยังไม่ปล่อยผ่านกันเลย
เอางี้ละครับใครเนี่ยที่ได้ดูคลิปนี้
ชาวเน็ตเขาก็ไปคอมเมนต์กันเยอะแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอันนี้

แต่ลักษณะเนี่ยเขาคอมเมนต์เอาไว้แบบนี้ว่า
บางคนจะมาขึ้นแท็กซี่ตรงนี้แหละที่บริเวณหน้าห้างนี่แหละ
แต่แท็กซี่เขาไม่กดมิเตอร์ไง
เขาจะรับเฉพาะราคาเหมาซึ่งมันแพง
ก็ไม่ได้อีกเพราะเจอกับเจ้าถิ่นเนี่ยแหละไม่ ยอม เออ ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าเหมือนกับเป็นการบีบทางเลือก
ให้กับคุณลูกค้าต้องนั่งแท็กซี่
โอ้โหมันลำบากใจสำหรับลูกค้านะ
แต่อย่างนี้เราก็เข้าใจทั้งสองฝั่งอะนะสองฝั่งสองฝ่ายเนี่ยคนที่รับบริการ

เจ้าหน้าที่ภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
น่าจะเป็นตัวกลางที่ดีที่สุด ในการที่จะ แก้ไข ปัญหานี้หรือหน่วยงาน ไหน
ที่จะช่วยจัดการหน่อยปัญหานี้นะคะเพราะว่ามันก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่เรื่อย
ไม่ใช่แค่พัทยาด้วยนะกรุงเทพเราก็เยอะ
คือต้องยอมรับว่าการเรียกรถบริการสาธารณะผ่านแอปพลิเคชันมือถือเนี่ย

แล้วก็ให้จดทะเบียนแท็กซี่ทุกคันหรือว่ารถสาธารณะ
ที่จะสามารถเรียกรับบริการได้ผ่านบริการโทรศัพท์มือถือเนี่ย
คือแอปเดียวเนี่ยเรียกกันทั่วไทยทั่วประเทศว่าอย่างนั้น
ผมอาจจะคิดแบบง่ายๆนะแต่ถ้า ทำแบบนี้ได้ไอ้ปัญหาแบบนี้อาจจะน้อยลง เออ
ก็อาจจะช่วยได้แต่เชื่อว่านะภาคเอกชนเองก็คงมีแนวทางในการช่วยแก้ปัญหา
ถึงมีแอปออกมาเยอะแยะมากมายแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าบางคนเนี่ย
เขาไม่ได้ร่วมมือหรือไม่ได้ทำแอปร่วมกับแอปนั้นตลอดไง
ก็คือยังมีข้อที่เป็นจุดช่องว่างอยู่

อะค่อยว่ากันต่อแล้วกันนะคุณผู้ชมส่วนผู้โดยสารเองก็เรียกว่าใจร่มๆไว้แล้วกันนะคะ

เออสั่งอาหารไงแล้วให้รายเดอร์มาส่ง
ค่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อรายเดอร์มาส่งผิดที่

อะไรวะผมนี่ไม่คุณอย่าซีซัวนะ
ผมไม่ใช่ว่าผมไม่มีอะไรเลยนะ

คุณอย่าดูถูกกันนะผมไม่ราชการนะ
ก็แล้วแต่คุณคุณเป็นข้าราชการอะไรคะ
ทำไมคุณต้อง คุณต้องเป็นแบบนี้ คุณจะหาเรื่อง

ไม่งั้นหยุดเลยงั้นหยุดหยุดวันนี้
ถ้าดูแต่คลิปงงแน่นอน

เพราะเถียงกันจนมันเริ่มจะบานปลายแล้ว

ครับเอ้าเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ

ก่อนหน้านี้เธอได้สั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน
แล้วเธอดันปักหมุดผิด
แต่เธอยืนยันว่าเธอขอโทษแล้ว

แถมยังยื่นบัตรข้าราชการออกมา

โอ้โห
กันแล้วนะเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำครับคุณชิสา

เจอแบบนี้น่าตกอกตกใจ
แล้วพอเธอโพสต์คลิปนี้ลงไป

เออส่วนชาวเน็ตคนอื่นอื่นเนี่ย
ก็แสดงความคิดเห็นกันหลายแง่มุมนะคะ

อาจจะเป็นที่แอปพลิเคชันก็ได้
เกิดขึ้นนะบางทีเรื่องของการปักหมุดเรื่องของโลเคชั่น

บางทีเราคิดว่าเราอยู่บ้านแล้วเราปักหมุด
บางทีมันเคลื่อนไปหลังบ้านเราไปตรงหลังซอยแบบนี้

อย่างน้อยก็คือเราก็ต้องส่งของให้ลูกค้าถึงที่

เอางี้ละกันถ้ามีเรื่องของการเข้าใจผิด
ถ้อยทีถ้อยอาศัยจะดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งแหม
บอกว่าเก็บ เก็บความแค้นสะสมมาเป็นปีมีปัญหากับเพื่อนบ้านก็เลยคว้าเอามีดเนี่ยนะคะ
ฟันคอเพื่อนบ้านแต่สุดท้ายตัวเองก็ถูกจับจนได้ค่ะ

โอ้โห คือตำรวจเขาเกลี้ยกล่อมมาได้
เดี๋ยวให้ดูอีกทีแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
ชายคนนี้ก่อเหตุแล้วหนีมาอยู่ตรงนี้
เกลี้ยกล่อมแล้วก็ไม่ยอมฟังไม่คุยด้วยคุยด้วยก็คุยไม่รู้เรื่อง
เนี่ยชี้ชี้หน้าตำรวจบอกมีปืนเหรอ
ยิงเป็นหรือเปล่าแต่ยิงไม่เป็นส่งมาเดี๋ยวจะยิงให้ดูนะ
นี่ตำรวจล่อหลอกด้วยกันบอกว่ามีอาวุธหรือเปล่า ชาย ชายคนนี้โชว์เลยนี่นี่ไม่มีหรอกปืนมี แต่จุดสองห้อย เออให้ เปิดเสื้อดูเลย อ้าว หันหลังเลยเฮ้ยอะไรล่ะจุดสองห้อยอะไรล่ะ โอ้ ไม่รู้ว่ากระหลังกระติกมั้ง นี่แล้วสุดท้ายเจอปืนไฟฟ้า

แล้วครับแล้วก็ปิดล้อมจับกลุ่มได้ตามภาพที่เห็นแล้วคุณชิสา
ค่ะแล้วจากการสอบสวนนี่นะ
ทราบว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่นายประเสริฐก่อเหตุคุณผู้ชม

แต่ละอย่างอันตรายและน่ากลัวมาก
คือนายประเสริฐบอกว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนนี่นะ
เคยทำแบบเนี้ยกับญาติของผู้เสียชีวิตมาแล้วอืม

แต่ก็คาดว่าคงจะมีความแค้นอยู่ในใจสะสมมานาน
แต่ก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังแค้นอยู่
ก็เลยถือโอกาสครั้งนี้ก่อเหตุเลย

เกิดความแค้นสะสมใช่ไหมประจวบเหมาะกับมีเหตุทะเลาะวิวาสกับผู้ตาย
เลยสบโอกาสลงมือฟันหน้านายปาบูก็คือผู้เสียชีวิตอะ
เพื่อเป็นการระบายความแค้นโอ้โหแบบนี้เนี่ยฮะก็กลับเข้าคุกไปอีกรอบฮะ
เออเป็นครั้งที่สามแล้วนะค่ะเนี่ยแหละคุณผู้ชมที่เขาบอก
เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรจริงมันใช้ได้เสมอ
ให้อภัยกันชาตินี้เถอะชาติหน้าจะได้ไม่ต้องไปก่อเวรก่อกรรมกันอีก
ถูกต้อง ให้มันจบกันแต่ชาตินี้นะคุณชนะนะ
ใช่ไหมเราสองคนเจอกันแค่ชาตินี้ เรายังคงต้องกัดกันต่อไป
คุณผู้ชมครับไปดูนาทีที่พ่อหนุ่มคนนี้ขับรถกระบะพุ่งตรงไปชนกับเสาไฟฟ้าครับ
โหคุณน่ากลัวมากครับ

เอาจริงคุณชิสาดูสิครับโอ้โหอัดก๊อปปี้เข้าไปเต็มเลยครับ
ที่บริเวณตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าถนนแก้ววรวุฒิหน้าโรงแรมอมันตาเขตเทศบาลเมืองนครหนองคาย
จู่ครับรถคันนี้มันเสียหลักฉลับปีนฟุตบาทเข้าไปแล้วก็พุ่งชนกับเสาไฟฟ้าอย่างแรงครับ
คุณเห็นไหมเสาไฟฟ้าหักเลย ส่วนรถยังไงหน้ายุบ ตอนชนก้นลอยอย่างที่คุณชิสาบอกเลย

ก็ร่างกระแทกกับพวงมาลัยอัดก๊อปปี้ติดอยู่อย่างนี้ครับ
แต่ถือว่าห้องโดยสารยังแข็งแรงนะเนี่ยประตูยังเปิดได้นะ
เมืองหนองคายพร้อมกับหน่วยกู้ภัยชะบาหนึ่งเก้า
กู้ภัยประจักษ์น้องคายมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ก็พบผู้บาดเจ็บก็คือนายชาลีอำรุงอายุสามสิบเก้าปีค่ะ

ได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าอกหน้าอกเนี่ยยุบไปเลย โอ้โห
แล้วก็มีเลือดออกที่หูด้วยคุณชนะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองคายนะ
แต่สาเหตุที่ขับมาชนเสาไฟแบบนี้เพราะอะไร
จะสอบสวนอย่างละเอียดอีกทีหลังจากที่ผู้บาดเจ็บรักษาตัวแล้ว
คืออย่างนี้ครับเราก็ไปลองถามคนแถวนั้นนะครับ
ก็ไปเจอกับเจ้าของร้านอาหารที่อยู่ตรงนั้นพอดี
ร้านเขาอยู่ตรงไหนรู้ไหม อยู่หลัง หลังเสาไฟฟ้า
ถ้าไม่มีเสาไฟก็แปลว่าชนร้านเลยสิคะ
ถูกต้องครับคุณชิสาเขาบอกแบบนี้นะครับว่า
นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะที่เกิดเหตุลักษณะแบบนี้
เจ้าของร้านเขาบอกว่ามันอาจจะเกิดจากการที่มุมมองของคนขับที่บริเวณตรงนี้
มันอาจจะเป็นมุมที่อันตรายเพราะว่าจุดนี้มันเป็นมุมโค้งพอดี
เอาล่ะอย่างที่คุณชิสาบอกก็เคราะห์ดีแหละสำหรับทางเจ้าของร้านอาหารร้านนี้
ที่เสาไฟฟ้ามันอยู่หน้าร้านพอดีก็เลยชนกับเสาไฟฟ้าไปก่อน
ไม่งั้นแล้วก็อัดเข้าร้านเลยแหละแต่อย่างนี้ผมว่ามันก็เกิดได้จากหลายสาเหตุนะ
เพราะว่าจากการขับของเขาเนี่ยจะหลับในหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
เพราะอยู่ขับตรงมาแล้วออกซ้ายชนเสาไฟฟ้าเฉยเลย
ก็ให้คาดเดาก็น่าจะเรื่องของหลับในแต่จะสาเหตุอะไรก็รอรักษาตัวก่อน
แล้วค่อยสืบสวนสอบสวนกันต่อไปอีกทีครับแต่นำมาให้ดูกันก็คือเตือนภัยนั่นแหละ
จะขับรถขับราไปไหนเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองให้พร้อมด้วย จริง
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับรถมอเตอร์ไซค
แล้วก็รถเก่งที่จอดอยู่ริมถนนเกษตรนวมิน
แถวนั้นมีร้านอาหารเยอะคนไปนั่งกินข้าวกัน
แต่ตกใจสิคะมีรถคันหนึ่งพุ่งชนมาเก็บกวาดรถที่จอดอยู่ไปหมดเลยค่ะ
ถ้าเดานะก็น่าจะเป็นเจ้าของรถแหละ
ก็ด้วยล่ะค่ะแล้วรถเก๋งคันนี้ค่ะ
มายังไงคะชนมอเตอร์ไซค์สองคัน
ชนเก๋งต่อแล้วไปเลยอะค่ะ

จะเห็นว่ารถเก่งคันนี้เขาเปิดไฟเลี้ยว
ลักษณะเหมือนว่ากำลังจะจอด
ดูนะเขาเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะ

ไปจะได้รู้มันเกิดจากอะไร เพราะไม่งั้นเจอข้อหาอีกหนึ่งข้อหาที่มันหนักอยู่เหมือนกันก็คือชนแล้วหนี อ่านั่นไงแล้วก็จะหนักกว่าเดิม
ยังไงขอบคุณ ติ๊กต๊อก คุณตังเตรียมเจ๋งด้วยนะคะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุคุณผู้ชมครับ
กับการขับขี่รถออกจากซอยบางครั้งบางคราต้องระวังนะฮะไม่งั้นอาจเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ
โหชนกระเด็นนะครับ อะมีรถเก๋งคันนั้นแหละ อุ้ยตกใจนะแบบเนี้ย
ที่กำลังจะออกมาถูกไหมค่ะออกมาจากซอย อ่าแล้วเก่งคันนี้เขาชะลอให้แล้ว
ช่วงเนี้ยรถมันติดอะแต่มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งก็แสงขวามาเห็นไหมล่ะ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
ทุกวัน โอ้วันนี้เห็นบอกว่ามีตัวละครใหม่ๆตัวละคร สำคัญ ด้วย โอ้โห อีกเยอะเลยแล้วก็มีคนออกมาพูดด้วยอย่างเช่นนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะเมื่อ วานเนี่ยได้ไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก โคนันเมืองไทย คือทำเอาเรื่องนี้หลายคนต้องแบบกางหูขึ้นมาเฮ้ยอะไรยังไงเ พราะว่าหนึ่งในห้าคนที่อยู่บนเรือนี้ได้ออกมาสารภาพความจริงหมดเลยค่ะ ครับ อืมเออ เนี่ย
คุยให้ข้อมูลกับตำรวจสี่ชั่วโมงตำรวจก็เลยกลับไป
กลับไปที่จุดที่แตงโมตกเรืออีกทีหนึ่ง
เพื่อไปดำน้ำหาขวดวายหาแก้ววายหรือว่าหาหลักฐานอื่น

แล้วก็เจอด้วยนะ เจอจริงค่ะ
หลายอย่างเลยคุณผู้ชมเป็นถุงฮิ้วขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ตอนนี้หลายคนก็ติดตามอยู่ว่า
มันจะไปสืบค้นจนหาความจริงได้หรือไม่ยังไง

แต่ว่าทางนายอัจฉริยะก็บอกอีกว่า
ยังมีอีกหนึ่งคนนะที่ไม่เคยสารภาพ
และไม่เคยให้การอะไรเลยกับทางเจ้าหน้าที่
ดังนั้นเนี่ยตำรวจก็จะต้องเร่งมือทำงานกันต่อไป
นั่นคือสิ่งที่นายอัจฉริยะเป็นคนพูดเองนะ
เขาตั้งประเด็นเอาไว้นะคะแล้วก็บอกข้อมูลแบบนั้น
คือยังมีการตั้งคณะสืบสวนสอบสวนนะ
แล้วก็มีการใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มารองรับ
ให้การสารภาพของผู้ต้องหาคนหนึ่งที่พูดหมด

คือให้เล่าทุกขั้นตอนแบบละเอียดเลย
ซึ่งทางตำรวจเองก็ต้องไปพิสูจน์ว่า
มันเป็นไปได้ไหมมันจริงหรือเปล่าจากข้อมูลที่ให้มา

ทุกคนจะได้ความคืบหน้าเรื่องนี้มากขึ้นนะคะ

น้องแตงโมเนี่ยจะต้องได้รับความเป็นธรรม
ใครผิดก็ต้องเอาไปลงโทษตามกฎหมาย
ใครไม่เกี่ยวแต่ไปให้การเท็จก็ต้องโดนดำเนินคดี
ในข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานนะครับ
ใครทำให้น้องแตงโมตกก็ต้องรับผิดชอบนะครับ
ตกโดยอุบัติเหตุนะครับ
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ

ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น

คดีนี้ต่อให้มีเงินพันล้าน

ต่อให้พ่อเป็นผบตรนะครับ

กับทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีครับ

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด

คู่กัดสะบัดข่าว

มาดูเรื่องของการตำกันบ้างดีกว่า

สมัยสาวกับตอนที่อายุเยอะแล้ว

ตอนเป็นสาวๆเจอผู้ชายเดินผ่านมาตำยังไงนะ แล้วพ่อกับแม่ใช้ตำยังไง เห็นไงตอนเป็น สาวๆเจอผู้ชาย โอ้ ยมันต่างกันเนาะ

แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่สั่งให้ตำล่ะ

ไม่น่าล่ะแบบว่าได้ยินมาบอกว่าต้องตำเวลาตำส้มตำตำน้ำพริกเนี่ย
ต้องโขลกให้เร็วให้แรงให้ถี่เข้าไว้
ใช่นะถึงจะเป็นแม่ศรีเรือน เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนี่คือที่มาของคำว่า
คำว่า โอ้โหหลายสิบปีเลยล่ะคุณยาย ตำนานที่แท้จริง
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ยายได้เผยเคล็ดลับให้เราทราบแล้วเอาไปปรับใช้เอาแล้วกัน สุดยอดจริงๆเลย
ปรับใช้ยังไง ปรับใช้ว่าจะต้องตำแบบให้ถูกกาลเทศะ
โอเคเอาละครับคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวเรื่องของคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ติดตามกันได้นะครับทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเย็นวันนี้
เดี๋ยวมีเรื่องราวให้ได้ติดตามกันด้วย มีคืบหน้าแหละตั้งแต่เช้ากลางวันเย็น
อัปเดตตลอดมีความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่ยังคลุมเคลืออยู่
เดี๋ยวรอความชัดเจนในแต่ละช่วงข่าวของเรานะคะส่วนคู่กัดสะบัดข่าวของเราก็เจอกันได้แบบนี้ทุกวันนะคะ
จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็คือบ่ายสามโมงครึ่งส่วนเสาร์อาทิตย์เจอกันสี่โมงเย็นนะคะ
วันนี้นะครับจะลากันไปด้วยความน่ารักของเจ้าสุนัขสองตัวนี้มันรักรักกันยังก็คน
ไม่รู้ไปดูใครมาเดี๋ยวดูลีลาการการ

เอาไปดูที่มันทำยังไง
ค่ะแล้วกลับมาพบกับเราพรุ่งนี้ได้ใหม่วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ

บ